เฮ้ยไปแล้วจะเจอแต่

แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่ารถคันนี้

ลงมาลง

จะไปแตะขอบฟ้าแล้วเสียงคุณอะ
ถ้าบินได้ให้บินไปที่จังหวัดเลย

เป็นที่ฮอตฮิตมากเลยนะครับ

กำลังบานสะพรั่งสร้างสีสันเป็นสีชมพูหวานแหววสวยงามไปทั่วทั้งหุบเขาบนพื้นที่กว่า หนึ่งพันสองร้อย ไร่
มาที่นี่บอกแล้วไม่ได้มีแค่สิบร้อยหรือพันต้นแต่มีเป็นแสนต้น
บรรยากาศถ้าดูจากมุมสูงอารมณ์คล้ายๆอยู่ที่ญี่ปุ่นเห็นดอกซากุระ
แต่นี่คือเมืองไทยนะครับแล้วที่ต้องไปเทียบซากุระ
ผมบอกอีกอย่างว่าเขามีฉายาก็คือซากุระเมืองไทย
เอาล่ะนอกจากดอกไม้ที่เบ่งบานสวยงามแบบนี้แล้วนะครับ
ทัศนียภาพของที่นี่ก็สวยงามไม่แพ้กันเพราะว่าอะไรมีลมเย็นพัดผ่านตลอดทั้งวัน
เรียกได้ว่ามาเช้าก็ฟินมาตอนเย็นก็อิน
เรียกได้ว่าบรรยากาศมันชวนสร้างสีสันให้กับชีวิตอย่างแท้จริง

มีโอกาสหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ควรที่จะต้องลองไปกันดูนะครับ
ไม่อยากให้พลาดเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ดอกพญาเสือโครงที่นี่จะเบ่งบานในช่วงกลางเดือนมกราคมนี้
ก็คือสักประมาณยาวไปจนถึงสิบห้ากุมภาพันธ์

อันนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณสักเดือนนึงอะเนาะ ไปกันได้อยู่นะ
คุณคิดดูแล้วกันคุณพาคนที่คุณรักไปนะครับ
แมนติกมากมายขนาดไหน ไม่รับรักก็ให้มันรู้ไป นี่เหมือนแบบบรรยากาศไปอยู่เกาหลี

ย้ำแล้วกันนะครับว่าสถานที่อยู่แถวยอดภูลมโลตำบลกกสะทอนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย